ไปดูต่อกันที่แน็ตอนิพรกันหน่อยค่ะ
มาปีนี้นะคะโอ้โหกระแสดราม่าของวงการนางงามเนี่ยค่อนข้างเยอะเหลือเกิน
แล้วก็ต้องไปถามรุ่นพี่เขาหน่อยผู้ผ่านประสบการณ์มาก่อนแล้ว
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยบอกเลยว่ากระแสแฟนนางงามในการแสดงความคิดความเห็นชนิดที่เรียกได้ว่าถึงพริกถึงขิงค่ะ
ก็มีทั้งชื่นชมอวยเบอร์ใหญ่บางครั้งก็ด่ากันรุนแรงถึงขั้นบูลลี่ก็มี
อนิพรในฐานะนางงามรุ่นพี่ผู้มีประสบการณ์ทัวร์ลงมาก่อนแล้ว
ก็แนะทริคง่ายในการรับมือแต่ผลลัพธ์สุดปังไปฟังจ้ะ
จริงมันก็ไม่ใช่แค่วงการนางงามกับการบูลลี่เป็นของคู่กันค่ะ
หนูว่าก็ทั้งสังคมของเราด้วยค่ะ
มันก็แล้วแต่ว่าเราจะมองว่าการบูลลี่นั้นเป็นยังไ
บางคนเขาก็จะมองว่าเวลาเราโดนบูลลี่เนี่ยก็จะเป็นอีกแรงหนึ่ง
การที่เราฮึบขึ้นมาพัฒนาดูแลตัวเอง
มองว่าการบูลลี่มันก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วค่ะ
มันไม่ใช่แค่หนูที่โดนหนักทุกปีก็โดนหนักเหมือนกัน
อาจจะเป็นคำพูดที่ดูแบบเฉยหรืออะไรอย่างนี้
จริงนั่งสมาธิมีสติหายใจเข้าลึก
หนูเป็นคนที่สวดคาถาชินบัญชรก่อนนอนทุกคืน

ดังนั้นเราก็ต้องยอมรับความจริงในทุกเรื่อง
หายใจเข้าลึกๆถึงปลายเท้าค่ะแล้วก็ค่อยๆหายใจออกมาใหม่
โอ้โหถ้ายังสวดชินบัญชรไม่ได้นับหนึ่งถึงพันกันไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็เตือนสติตัวเองว่าอย่าไปยึดติดอย่าไปสนใจอะไรมากกับคำขอหา
บูลลี่อะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวก็ได้รับเวรกรรมทางโซเชียลไปเอง
ต้องแต่อย่าลืมนะว่าสติสำคัญที่สุดนะคะสำหรับการดำเนินชีวิตนะคุณผู้ชมนะ